สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อัปเดตข่าวบันเทิงกันสักหน่อยค่ะกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะอย่างเรื่องประเด็นความสัมพันธ์ของเพื่อนซีแก๊งนางฟ้า
เขาเนี่ยนะคุณยังไม่จบกันสักทีเดียวนะ
สำหรับว่าใครเนี่ยถ้าไปออกอีเวนต์ในช่วงนี้ยังไง
ก็ต้องโดนถามอยู่ดีว่าตอนนี้สมาชิกแก๊งเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างแล้วนะคะ
อย่างล่าสุดค่ะสาวนานาไรบีนาก็ต้องตอบเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งเช่นกันนะคะ
เขาบอกคนนี้เป็นกาวจงกาวใจอะไรป่ะคุณ
เพราะว่าคุณนานาเองก็สนิททั้งกับคุณเจนนี่แล้วก็กับคุณวุ้นเส้นด้วยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าทุกครั้งที่สมาชิกคนไหนในแก๊งออกงานก็ถูกถามถึงปมปัญหานี้เสมอค่ะ
นานาไรบีนาก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเพื่อนซีทั้งเจนนี่วุ้นเส้น
บอกว่าเรื่องนี้สถานการณ์ตอนนี้ยังเป็นปกติดีนะคะ
แม้ว่าทริปที่ผ่านมาเนี่ยเหล่านางฟ้าเขาจะไม่มาครบทีมก็ตาม
เพราะว่าเจนี่เขาติดงานจริง
สำหรับเธอเชื่อว่าทุกอย่างต้องใช้เวลาค่ะ
แล้วตัวเธอเองเนี่ยก็ไม่ได้ลำบากใจในการเป็นตัวกลางระหว่างเพื่อนทั้งสองคนอีกด้วยค่ะ ซึ่งจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นงานนี้ก็ต้อง
อยู่แล้ว จะมาครบจะมาไม่ครบก็คือเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีการเซตอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ นานามองว่านานาเป็นเพื่อน ซึ่งคำว่าเพื่อนเนี่ยหน้าที่ที่สำคัญที่สุดอะไม่อยากเห็นเพื่อนทะเลาะกันหรอก อันนี้คือจุดสำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็อะไรก็ได้ที่เราจะสามารถที่จะทำให้เรื่องหนักกลายเป็นเรื่องเบาได้

เพื่อนทั้งสองคนเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่นะคะแล้วก็โตด้วยกันทั้งคู่แล้ว
เจนนี่ก็เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรส่วนวุ้นเองก็เข้าใจว่าเราเป็นเพื่อนกันมานาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีการแบบว่า จับกลุ่มกันคนนี้เป็นเพื่อนคนนี้แล้วห้ามเป็นเพื่อนคนนั้น
ไม่มีเราโตกันแล้วค่ะเราเราผ่าน เราผ่านจุดตรงนั้นแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าลำบากใจไม่ได้ลำบากใจแต่ถามว่าไม่สบายใจไหม
ก็ไม่สบายใจหรอกค่ะเราก็อยากให้เพื่อนรักกัน
นานามหวังเสมอนะคะนานาก็ว่ามันในในมุมที่มันอะไรเกิดขึ้นทั้งหลายแหละ
ในอีก ห้าสิบถึงหกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนานาสามารถพูดได้ว่ามันยังมีความรักของเพื่อนทั้งคู่อยู่
คุณนานาตอบได้ดีนะเป็นคนที่มีเหตุผลเหมาะแล้วที่จะเป็นคนกลางในการช่วยกล่อมแล้วก็ช่วยไกลเกลี่ย
ประสานรอยร้าวนั่นเองนะคะแต่อย่างที่เธอบอกนะก็ไม่อยากจะเห็นเพื่อนๆทะเลาะกันหรอกเนาะเออนะ
เดี๋ยวเราดูในอนาคตแล้วกันนะคะความถึงความสัมพันธ์ของสาวแก๊งนี้กันนะจ๊ะ